เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นแถวธัญบุรีปฐุมธานีเนี่ย
มันมีเหตุรถชนกันแล้วมีคนเจ็บอยู่สองคน ค่ะ
มีกู้ภัยเขาได้รับแจ้งเหตุ มีสองกู้ภัย
ไปถึงที่เกิดเหตุพร้อมกัน
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาคนเจ็บไปฝั่งละคน

สุดท้ายไปเจอกลางทางอีกนะฮะเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
นี่ฮะเสียงปืนนะครับฝั่งนึงเนี่ยถึงขั้นชักปืนขึ้นมายิงขู่นะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โห ตรงนี้คือปากซอยรังสิตนครนายกยี่สิบหกนะครับ
ถนน เรียบคลองรังสิตประยุณศักดิ์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี
จังหวัดปฐุมธานีห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
รถตู้สีขาวนี่เห็นไหมฮะของอาสากู้ชีพเทศบาลนครรังสิตนะครับ
เปิดไฟฉุกเฉินอยู่กลางทางมีรถตู้ของทางร่วมกระตันยู
จอดประกบหัวประกบท้าย อืม อ่านี่เห็นไหมฮะ
คนเจ็บเนี่ยคือนายสุพนัทสุวรรณฉิมเป็นอาสาสมัคร
ของทางร่วมกระตันอยู่ถูกกระสุนปืนเนี่ย
เป็นปลอกกระสุนเนี่ยมันกระเด็นใส่แขนซ้าย
ตอนที่อีกฝั่งเขาชักปืนขึ้นมายิงขู่อ่า
คือทางสุพนัทเนี่ยบอกว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือ
กู้ชีพเทศบาลนครรังสิตชื่อจตุพรอำจิต
ไม่พอใจฝั่งเขาร่วมกระตันยูหาว่าไปแย่งคนเจ็บ
จากเหตุรถชนกันไปส่งโรงพยาบาล
ทั้งที่ยืนยันว่าฝั่งร่วมกระตันยูเนี่ยได้รับแจ้งก่อน
ส่วนคู่กรณีเนี่ยพอไปถึงก็รับตัวคนเจ็บไปเหมือนกัน
ก็เลยได้ไปฝั่งละคนมีคนเจ็บสองคน
แล้วก็มีปากเสียงกันนี่ฮะ
ถึงขั้นอีกฝั่งชักปืนมายิงขู่
ทุกผู้ชมครับต้องดูอันนี้เป็นจากคลิปนะค่ะ
มันจะดูชุลมุนวุ่นวายหน่อย ดูกล้องวงจรปิดนะฮะ
ช่วงก่อนเกิดเหตุที่ว่าชุลมุนวุ่นวายกันนี่
นี่คันนี้ขับมาอย่างเร็วนะฮะอ่า
แล้วจะเห็นรถตู้เนี่ยร่วมกระตันยูเนี่ย
ขับมาในที่เกิดเหตุแล้วนี่ปิดหัวปิดท้าย
อ่าเห็นไหมนี่ร่วมกับตันยูนะ
อันนั้นเทศบาลนครรังสิตนะครับมาเจอกันกลางทาง
เห็นไหมสวนกันมาแล้วมาเจอกันกลางทาง
ก็เลยจอดเนี่ยแล้วลงไปคุยกันนะฮะคุยไปคุยมาฝั่ง
เทศบาลนครรังสิตที่ชื่อจตุพรเนี่ย
ชักปืนออกมายิง อ่าทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็ชุลมุนวุ่นวาย
แล้วก็คนที่ยิงก็ ขับรถออกไป
โอ้โห ใช่ คนเยอะแยะด้วยนะตรงนั้น
คนขี่รถจักรยานยนต์งงกันใหญ่เลยอะ

ที่ว่ารถชนกันมีคนเจ็บสองคนใช่ไหม
แล้วรับมาฝั่งละคนนั่นคนยิงยิงเสร็จก็เดินเข้าไปร้านค้าแถวนั้น
แล้วก็มีพวกมาพากันแล้วก็แยกย้ายกันต่างฝ่าย

อันนี้บอกไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นผู้ชายคนผู้หญิงคนนึงที่ว่าเขารถชนกันอะ

เขาลงจากรถแล้วเขาไปโรงพยาบาลกันเอง

เขาจะอยู่ยังไงกู้ภัยจอดกลางถนน

ชักปืนมายิงกันเขาลงจากรถ
แล้วเขาโบกรถไปโรงพยาบาลกันเอง

วันนี้เราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
วันนี้นายจตุพรอำจิต
หรือว่าต้อมนะครับอายุห้าสิบสองปี
ที่ชักปืนขึ้นมายิงแล้วก็เดินหนีไปเนี่ยฮะ กู้ภัยเทศบาลนครรังสิตนะครับวันนี้มามอบตัวกับตำรวจนะครับ เขาให้ข้อมูลว่าเขายิงเนี่ยเพื่อป้องกันตัว
เพราะอีกฝั่งหนึ่งมีคนมากกว่าแล้วจะเข้ามาทำร้ายเขา
ส่วนปมเหตุเนี่ยจตุพรอ้างว่า

ทั้งทั้งที่ฝั่งเขาเขายืนยันว่าเขาได้รับแจ้งเหตุก่อนนะฮะ

แล้วก็จบปัญหาด้วยการแยกย้าย

เพราะมีคนเจ็บสองคน

เพื่อรีบพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล

ขอดูภาพวงจรปิดคู่กันไปด้วย

ตอนนี้เขาบอกเขาเขาถูกดักก่อน

พอเห็นว่าอีกฝั่งนึงมีคนมากกว่า

แล้วเขาถูกกระชากคอเสื้อด้วย

ยิงลงพื้นเพื่อป้องกันตัว
นี่ทำงานกู้ภัยต้องพกปืนมานะ
ซึ่งเขายืนยันว่าปืนของเขามีทะเบียนถูกต้อง
ซื้อติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัว

จตุพรเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเคยมีปัญหาชกต่อยกับฝั่ง

มันก็สิบปีก่อนมาแล้วเคยเคลียร์กันไปแล้ว
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกในครั้งนี้
ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการแย่งคนเจ็บ

ฝั่งเขาทำทุกอย่างตามกระบวนการขั้นตอน
ถอยหลังเข้าไปเอาปืนมาเหน็บที่กางเกงข้างขวาอยู่ในรถกางเกงข้างขวาครับผมก็ลงไปก็ด่าผมใหญ่ ตัวกูไหม ผมหันไปมันเดินถอยหลังกลับปุ๊บเจอคนสองศูนย์มานี่สามคน นี่สองคนนี่หกคนเนี่ยหันมานี่สองคนพอแล้วมีกระชากคอเสื้อผมผมก็เลยยิงปั้ง
ผมก็เดินหนีเดินหนีเข้าป่าข้างหลังบ้านไปเลย

ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมทำผมทำถูกต้อง

ผมทำมายี่สิบปีแล้วผมทำถูกต้องโดยตลอด

อ้าวทีนี้ทางฝั่งของคนเจ็บก็คือสุพนัทนะครับ

เขายืนยันว่าฝั่งเขาเนี่ยได้รับแจ้งก่อนเหมือนกัน
อันนี้ต้องไปดูเรื่องศูนย์วิทยุแล้วนะนั่นน่ะสิ
แล้วเขาก็เจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับรถไปขวางด้วยนะ

ซ้ายมันมีจักรยานยนต์

เขาบอกเขามีจักรยานยนต์ก็ต้องเบี่ยงออกขวา
เพื่อรีบไปจะไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาล

มันก็เลยมานี่ประจันหน้ากันแบบนี้
เขาก็ลงจากรถไปนะ
พอลงไปก็เกิดการโต้เถียงกัน
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ชักปืนออกมา
เขาก็ต้องใช้ปืนใช้มือเนี่ยตบไป
กระสุนมันถึงพุ่งลงพื้น
ยืนยันว่ามีการรุมทำร้ายกันนะฮะ

ซึ่งหลังจากที่เขายิงก็ไม่ได้มีการพุ่งปรีเข้าไปทำร้ายเขา

เขาก็พยายามเดินเข้าไปในร้านข้างทางเป็นร้านวัสดุก่อสร้างครับ
และเจ้าของร้านก็กันไม่ให้พวกผมเข้าไป

เพื่อพยายามจะขึ้นรถเพื่อจะขับไปที่อื่นหลบหนี

ฝั่งนั้นไม่ได้ว่าจะยิงปืนลงพื้นเพื่อขู่นะ
แต่จะยิงเขาเลยเอามือตบปืนมันถึงกระสุนลงพื้น

พนักงานสอบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกรนะฮะ
เจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของคดี

แล้วก็แจ้งข้อหากับทางผู้ก่อเหตุนะครับ
ฝั่งที่ยิงปืนเนี่ยฐานพยายามฆ่า
และความผิดเรื่องพรบออาวุธปืน

ทั้งสองฝั่งก็คงจะต้องเรียกมา
หาทางออกร่วมกันในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

ส่วนคนเจ็บนะฮะทั้งสองฝ่ายที่ไปช่วยมาฝั่งละคนเนี่ยผู้ชายคนผู้หญิงคนนะครับ
เป็นรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ
หลังจากที่กู้ภัยทั้งสองฝั่งเขามีปัญหากันกลางถนนนะครับ
ทางฝั่งของคนเจ็บก็เลยตัดสินใจลงจากรถ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลกันเองเรียบร้อยแล้ว
คืองานกู้ชีพกู้ภัยมันเป็นงานจิตอาสาเนอะ
มันเป็นงานช่วยเหลือผู้คนเนอะได้บุญได้กุศล
ก็ไม่อยากจะเห็นภาพอย่างนี้เลยอะ

คือมันจะมีกรณีของเรื่องการพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลใช่ไหม
แต่มันก็ไม่ใช่เหตุที่มันจะทำให้เกิดการ

คนเจ็บต้องลงจากรถแล้วไปเอง

คงรอไม่ไหวหรือไม่ก็ท่าทางถ้าอยู่เนี่ยจะเจ็บเพิ่มหรือเปล่า